หัวร้อนบนท้องถนนมีให้เห็นทุกวัน
เหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีนะคะรถกระบะไม่พอใจรถบรรทุกสิบล้อ
ขับปาดซ้ายแซงขวาชักปืนออกมายิงขู่สามนัด
แล้วก็โชว์ปืนอย่างภูมิใจ ขับรถหนีไป โอ้โห
ค่ะ เออมีกล้อง เดี๋ยวได้เจอกัน
เห็นไหมคะกระบะสีขาวคันนี้
ครับคนขับเขาชักปืนออกมาคือเขายิงขู่สามนัดนะคะ
แล้วเขาก็โชว์ปืนแล้วเขาก็ขับรถหนีไป
เหมือนกับว่าไม่พอใจรถบรรทุกสิบล้อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอหนองขามจังหวัดชนบุรี

คือภาพจากกล้องหน้ารถนะคะเราไปคุยกับนายปิยพงศ์สุพลักษณ์
คนขับรถบรรทุกสิบล้อเป็นเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถ
เขาเล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุกำลังขับรถ
ออกมาจากแยกไฟแดงตามปกติ
มาถึงที่เกิดเหตุมีรถบรรทุกพ่วงสิบล้อแซงขึ้นมาทางด้านขวา
เขาก็ลดความเร็วเพื่อให้รถบรรทุกพ่วงแซงพ้น
และเปลี่ยนเลนเข้ามาด้านหน้าของเขา
เพื่อที่จะขับตามหลังแซงขึ้นไปอีกที
กระบะสีขาวก่อเหตุแบบนี้เลย
เขาบอกว่าขับรถมาเป็นสิบปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
เคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเจอกับตัว
ช่วงนั้นเขาตกใจมากเลยค่ะ

สักพักนึงเขาก็ได้ยินผมได้ยินเสียง
ปั้งปั้งปั้งสามนัด ผมก็
ผมก็ไม่ได้เอกใจอะไร

ผมดูเขาจะหัวร้อนจากรถอีกคันหนึ่งหรือเปล่า
หรือว่าจะหัวร้อนจากที่ผมชะลอความเร็ว
ให้รถคันนั้นเขาเข้าซ้ายประมาณนี้ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไงบ้างครับกลัวไหม
ก็ก็กลัวอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นปืนนะครับ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยิงมาทางเราหรือว่าจะยิงไปทางไหน
นายปิยพงศ์คนขับรถบรรทุกสิบล้อบอกว่าแจ้งความแล้วนะคะ

จะต้องเอาผิดกับคนขับรถกระบะคันนี้
จะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีก

แต่ว่าตามภาพไม่แน่ใจว่าไม่เห็นป้ายทะเบียนเนาะ

เพราะว่ารถแต่งแบบนี้ลักษณะแบบนี้น่าจะมีไม่กี่คันแถวนั้น
ใช่ค่ะก็ฝากตำรวจในพื้นที่นะคะ